ครับ

กายจ้าหลบหน้าไปก็ก็ห้อง

จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวา
เปรียบเหมือนลบรอยช็อกบนกระดาษ
โปรดจงรักเขานาน
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ร้องไห้ ร้องไห้
ฉันได้แต่ร้องไห้
น้ำตาไหล ลงเปื้อนหมอน
ทุกทุกหยด ลดที่นอน
นั้นท่วมเติมเปียกหมอน

ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คง

กันใหญ่ สุขใจอยู่กับ
เงินตรา แต่ไก่
รู้ไหม ไม่
ยามกะยิ้มเต็มหน้า หัวใจ

นอนนองน้ำตาอยู่นาน

แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวา
เปรียบเหมือนลบรอยชอบบนกระดาน
โปรดจงรักเขานั้น
นาน ลืมฉันเสียเธอไก่จ้า